ไม่ใช่แค่เรื่องของดินสไลด์พวกนี้คุณผู้ชมเรื่องโจรขโมยมาอีกแล้ว
โจรเนี่ยชอบไปขโมยอะไรต่างตามหอพักใช่ไหมคะแต่โจรรายนี้มาขโมยพัสดุคุณ
อืมดูกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยนะคะว่ามีหนุ่มเสื้อแดงคนนี้
เดินมาที่บริเวณจุดวางพัสดุอะค่ะแล้วก็มาหยิบฉวยเอารังของแล้วก็ใส่มอเตอร์ไซค์ขับรถหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตะมนต์คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
ทางตำรวจได้สืบสวนหาข่าวและติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุเรื่อยมาจนกระทั่งวันนี้ค่ะ
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพิษณุวงประเสริฐหรือนายนุ
อายุสามสิบแปดปีแล้วนะเขาสารภาพว่าผมทำจริง
แล้วผมทำไปแล้วหลายครั้งโห นี่ถ้าจับไม่ได้จะก่อเหตุอีกกี่ครั้งคะเนี่ย
ครับทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็เลยตรวจพบนะคะ
เห็นว่ามีของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุคือรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
มีโอสีเหลืองดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งคันแล้วก็ยังมีกล่องพัสดุสองกล่องที่นายนุ
ขโมยมาวันนั้นด้วยเหมือนกันทางตำรวจก็ตรวจยึดของกลางเอาไว้เพื่อนำส่งพนักงานสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะฉะนั้นเตือนกันเอาไว้คุณผู้ชมเดี๋ยว
นี้นะคะการส่งพัสดุการซื้อของส่งเดลิเวอรี่แบบนี้มันมีเยอะ
แล้วบางพื้นที่นะคะเขาอาจจะไม่ได้มีการเอ่อ
ในการรับพัสดุที่มิดชิดอาจจะวางเอาไว้ในที่โล่ง
ไม่รู้ใครเดินไปเดินมาอาจจะหยิบฉวยไปได้
เพราะฉะนั้นก็ฝากกันเอาไว้แล้วกัน
สำหรับใครที่ดูแลในส่วนนี้นะคะ